เอามาดูข่าวนี้ครับพ่อค้าลอตเตอรี่ เลือดร้อน
แล้วตอนแรกเขาบอกว่าเขาอ้างนะว่าทำท่าเหมือนจะไม่คืน
โกรธจัดเลยโอ้โหระดมจ้วงซะ
เป็นพ่อค้าโอ้ยพ่อค้าขายลอตเตอรี่ต่อยค่อยต่อยค่อย
ต่อยก็คนขี่จักรยานมาต่อยโอ้โหต่อยไม่ยักซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โห คนนั้นก็ได้แค่ก้มหมอบปัดป้องจนมีพลเมืองดีต้องลงรถมาช่วยนะครับ
แล้วต่อยเข้าหน้าทั้งนั้นเลยอะ อ้าวมาห้ามฮะเหตุเกิดใกล้ๆกับ
ขีดขินนะครับที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีครับคนขี่รถจักรยานที่ถูกต่อย
ชื่อนายสมหมายปิ่นสวยอายุสี่สิบหกปีแตกเลยฮะ แตกจมูกแตกเหนือคิ้วแตก
เล่าบอกว่าเขาขี่จักรยานจะกลับบ้านเพื่อไปเอาลอตเตอรี่ที่เก็บได้ไปคืน
ก่อนที่เจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยจะเข้ามาต่อยเขาโดยไม่ทันได้พูดอะไรเลย
นายสมหมายบอกไม่อยากมีเรื่องจึงคืนลอตเตอรี่ให้กับผู้ชายที่เข้ามาต่อย
ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ได้ยกมือไหว้แล้วก็มอบเงินให้หนึ่งพันบาท
นายสมหมายเห็นว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็เลยไม่ติดใจเอาความนะครับ
ขณะที่พ่อค้าลอตเตอรี่เลือดร้อนคนนี้นะครับคือนายรัชนีกรเฉลิมวัด
อายุสามสิบหกปีเล่าบอกว่า ภรรยาเนี่ยทำลอตเตอรี่หล่นหาย
โดยชุดนี้รับมา สี่ร้อย ฉบับขายทางออนไลน์ให้ลูกค้าหมดแล้วด้วย
หมายความว่าถ้าเกิดถูกรางวัลขึ้นมาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบไงนะครับ
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊กตามหาอยู่หลายรอบ
กระทั่งไปดูกล้องวงจรปิดก็พบว่านายสมหมายนี่แหละเก็บได้ไป
ตอนแรกก็คุยกับนายสมหมายนะครับเขาบอกว่าเจอแต่กระเป๋า
แล้วมีการออกลูกนักเลงด้วยอันนี้พ่อค้าขายลอตเตอรี่เขาอ้างแบบนี้นะ
ก็เลยทำให้โมโหแล้วก็ต่อยไปครับ รับแค่ว่าเจอแต่กระเป๋าของไม่มีข้างในพูดแบบนี้พูดได้ไงทั้งที่คุณเก็บไปผมก็โมโหผมก็ถามว่าแล้วพี่จะ
ยังไงพี่พูดอย่างเงี้ยเขาก็พูดออกลูกนักเลงพอลูกนักเลงผมก็ยอมรับผมต่อยก่อนผมต่อยเขาก็ต่อยผมก็ต่างคนต่างต่อยนั่นแหละยกมือไหว้เขาผมขอโทษพี่ผมโมโหผมก็เจ็บพี่ก็เจ็บแล้วผมก็ฟักตังค์ให้เขาพันนึง อะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ ยอมความกันไปเอาไม่ได้เป็นความด้วยสินะครับ
เพราะว่าพี่เขาไม่ติดใจแจ้งความก็ให้เงินค่าทำขวัญค่าเสียหายไปพันหนึ่งนะครับ